ไปดูเรื่องราวของสาวเมืองสุพรรณบุรีนะฮะต้องไปร้องศูนย์ดำรงธรรม
ก็เลยแบบเอ๊ะทำไมทำมาแล้วถึงได้ท้องได้
ก็เลยต้องการจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับโรงพยาบาล
คือที่ตั้งที่ตั้งท้องเนี่ยลูกคนที่หกแล้ว
อุ้มลูกคนเล็กไปแจ้งความในท้องก็ยังตั้งท้องอีก
นะฮะทางด้านของนายจักริตบุภาอายุยี่สิบห้าปี
แล้วก็นางสาวกัญจนากลั่นคงคาอายุยี่สิบสี่ปี

อุ้มลูกเข้าไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรม
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
คือทางด้านของนางสาวกาญจนาเนี่ย
เขาฝากคันพิเศษแล้วก็ทำหมันด้วยนะ

คือพอไปคลอดลูกคนสุดท้ายนะ

อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แต่พอคลอดไปสองเดือน

ภายหลังจากลูกที่แบบออกมาแล้วเนี่ย
ทำไมเพราะว่าตัวเองตั้งคันอีกสองเดือนนะคุณผู้ชม
ทางด้านของนางสาวกาญจนาก็บอกว่า

ประกอบกับประจำเดือนขาดหายไปสองเดือนแล้ว

เอ๊ทำไมท้องมันมันโตขึ้นมา
คือรู้สึกตัวบวมเหมือนหน้าอกมันใหญ่ขึ้น

ทำไมเธอต้องมีอาการแบบนี้ทั้งที่ทำหมันไปแล้ว

ตรวจไปตรวจมาอ้าวท้องอีกแล้ว
ก็ตกใจมากเอ้าทำไมทำหมันแล้วถึงท้องได้นะครับนะฮะเพราะก่อนหน้านี้ประ
อย่างที่บอกไปว่าเธอเนี่ยได้คลอดลูกมาปีเสร็จแล้วนะแล้วมีลูกถึงห้าคนแล้วครั้งนั้นเป็นการคลอดแบบผ่า
อยู่ที่โรงพยาบาลที่สุพรรณบุรี
ในการทำงานของคุณหมอว่าเหตุใด

ประกอบกับอย่างที่บอกไปว่าเธอมีลูกห้าคนแล้วครับ

เสียชีวิตไปแล้วสามคน
เหลือสองคนที่เลี้ยงอยู่

เธอก็ต้องหาเลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียว
รายได้ต่อเดือน หกพัน บาท

และตั้งท้องอีกชีวิตหนึ่ง
วันไหนไม่สบายหยุดงานก็ไม่ได้เงินตรงนั้นไป

จากนี้ยังมีหนี้สินจากการไปกู้
ยืมตรงนั้นตรงนี้มาเป็นหนี้นอกระบบ

มีภาระต้องดูแลลูกสองคนทั้งเรื่องของค่าเหล่าเรียนค่านมค่าใช้จ่ายในครอบครัว
แล้วก็ยากลำบากมากฐานะก็ยากจน
แบกรับภาระทั้งหมดแต่กลับต้องมาตั้งคันอีก
ทั้งที่เขาก็ทำหมันไปแล้วนะสุขภาพเองก็ไม่แข็งแรง
โอกาสในการทำงานอีกแทนที่หมอจะรับผิดชอบกลับแนะนำยังไงบอกไหม
บอกว่าก็อุ้มท้องต่อไปสิอุ้มท้องต่อจนคลอดไปสิ
หรือถ้าไม่ไหวก็ทำแท้งก็ได้นี่
แนะนำของคุณหมอตามที่เธอบอกนะเอาไปฟังเสียงเธอหน่อย
หมอเขาบอกว่า หมอเขาจะรับผิดชอบโดยการว่า
ถ้าไม่เอาหมอเขาจะส่งให้สถานสงเคราะห์
คือลูกคือส่งไม่ได้อะลูกของหนูอะ
แล้วเขาบอกจะเอายังไงคือว่ารับผิดชอบไม่ไหวใช่ไหม
เขาจะให้หนูเซ็นเซ็นทำแท้ง
คือหนูไม่ทำหนูก็เลยออกมาเลย
ต้องหยุดไปเป็นเดือนอีกสองคน
เออมียาห่าบังกิล

ค่ะ อ้าวหลังรับเรื่องแล้วทางด้านของนายธีระโรธ
จนะประดิษฐ์นะฮะเป็นผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรม
ของอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเองก็
ก็พาผู้เสียหายไปที่โรงพยาบาลที่เขาไปไปทำทำหมันไว้นี่แหละนะฮะ
แล้วก็ไปพบสูตินรีแพทย์ซึ่งเป็นคนทำคลอดแล้วก็ทำมันให้เธอ
พอทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือแต่ว่าไม่พบบุคคลดังกล่าว
ถึงว่าไม่พบทางด้านของคุณหมอที่ทำให้

มีเพียงเจ้าหน้าที่ชุดเจรจาก่ายเกลี่ยเข้าไปพบพร้อมกับรับเรื่องแทน
รับปากว่าจะมีการทำเรื่องเสนอเยียวยาให้แล้วกัน
จากสำนักงานสปสชนะครับซึ่งโอ้โหตามระบบนั้นก็ใช้เวลาสักหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
โอ้โหท้องก็โตไปอีกแหละ เออนะฮะ สี่เดือน

จากนั้นผู้เสียหายก็เดินทางไปที่สพสองพี่น้องไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้ก่อน
ก็ต้องการจะดำเนินคดีกับคุณหมอและโรงพยาบาลที่ทำให้เธอหมันหลุด
คือจริงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเยียวยายังไงดี

เรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ใช่